ไปตามกันต่อหน่อยสำหรับกรณีแชร์แม่มณีนะคะเพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
รวบตัวเครือข่ายคือกลุ่มคนที่ทำธุรกรรมทางการเงินให้กับแม่มณีได้แล้ว
ก็มีการสอบปากคำยึดทรัพย์เป็นเงินสดได้อีกกว่าห้าล้านบาท
ทองคำอีกสิบบาทแหวนเพชรอีกค่ะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูธรจังหวัดอุดรธานีนะคะสอบปากคำ
นายปิยะคีรีสุวรรณกุลนางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อย
แล้วก็นางสาวสุพรรณีนิกรกุลนะคะผู้ต้องหาในเครือข่ายของแม่มณี
ตามยึดทรัพย์สินที่เป็นเงินสดมาได้เนี่ยห้าล้านห้าแสนบาท
ทองคำอีกสิบบาทค่ะแล้วก็มีแหวนเพชรด้วย
ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดนี้คือทรัพย์สินที่แม่มณีเนี่ยฝากเอาไว้ก่อนถูกจับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
คนที่ถูกออกหมายจับล่าสุดเนี่ยมีสามคนด้วยกัน
ซึ่งถ้ารวมผู้ต้องหาก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นทั้งหมด ห้า คนค่ะ
เนี่ยเป็นพนักงานแล้วก็ผู้ร่วมกิจการในการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท
ซึ่งนางสาวสุพรรณีเป็นนางแบบรีวิวเครื่องสำอางให้แม่มณีด้วย
นี่นี่คนขอเอาไปคนขวานะคะนางสาวสุพรรณี

ทีนี้จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจเนี่ยรู้มาว่า
ขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการอย่างน้อยอีกสองคนแล้ว
มีเงินสดกว่าหกสิบล้านบาทกระจายฝากไว้ตามที่ต่างค่ะ
ตอนนี้รอแค่สารอนุมัติออกหมายจับเท่านั้น
ก็จะสามารถจับตัวสองผู้ต้องหาเพิ่มเติมนี้ได้อีก
แล้วก็จะสามารถยึดเงินสดแล้วก็ทรัพย์สินที่แม่มณีฝากไว้ได้อีกจำนวนมากนะคะ
ส่วนของแม่มณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าตั้งท้องใช่ไหมสองเดือน
ล่าสุดผู้บัญชาการเรือนจำจัดพยาบาลประจำเรือน
ใช้เครื่องตรวจคันแบบทั่วไปเอามาตรวจเลยนะคะ
ปรากฏว่าขีดขึ้นขึ้นขีดเดียว

แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นการตรวจเบื้องต้นไงคุณ
เดี๋ยวจะนำแม่มณีไปตรวจอย่างละเอียดที่คลินิกแม่และเด็กที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีอีกครั้ง

ส่วนทางด้านของนายภูวดลแซ่จึงหรือว่าเฮงชายที่ไลฟ์เฟซบุ๊กกรีดหน้าตัวเองจำได้ไหม
ที่เขาเป็นลูกขายของมะนาวอะ

มะนาวโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วนะคะว่า

มะนาวบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินคืนให้นายเฮงคนนี้ที่ไลฟ์กรีดหน้าตัวเองเพราะว่า ไม่ได้เงินค่าแชร์แสนสี่เนี่ยล่าสุดมะนาวโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแบบนี้
บอกว่าจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนายเฮงเองก็เปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่า

แต่มะนาวจ่ายให้แค่ห้าหมื่นห้าพันเอง
แต่เอานะได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้
ก็ไม่รู้เลยว่าไอ้แสนสี่จะกลายเป็นศูนย์บาทหรือเปล่า อืม

แต่ชนสลิปที่เคยได้ดอกไปแล้ว
แล้วก็มาหักลบกับต้นที่เรายังไม่ได้
ไปให้ข่าวบอกว่าผมโกหกอย่างนู้นอย่างนี้หาว่า
ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกทั้งที่ผมไม่เคยให้ข่าวเลยว่าผมเล่นครั้งแรก
ผมบอกว่าผมเล่นมาแล้วสองเดือนคุณจะมาหักหักดอกอย่างนี้

อย่างนี้ก็เหมือนเขาเอาเงินผมพวกผมไปหมุนอะ
ในเมื่อเมื่อวานบอกว่าให้ไปสู้ในชั้นศาลก็ได้ครับ
แต่เงินผมไม่เอาหรอกดอกไม่เอาก็ได้ตอนนี้
ผมได้ต้นผมคืนครบแล้วไม่เป็นไร
แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเดินทางไปให้ปากคำที่ศูนย์ประจำภาคทั่วประเทศ
ทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
ใครที่ตกเป็นเหยื่อก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ
ว่าเขาจะเปิดให้ไป พูดคุยหรือว่าให้ปากคำที่ไหนยังไงบ้าง